เรื่องนี้ก็ยังร้อนแรงอยู่ในโลกออนไลน์
ประเด็นเรื่องของการลางานค่ะ
ลูกจ้างคนหนึ่งขอลางานบอกว่าจะไปดูใจแม่
ที่ใกล้จะเสียชีวิตแม่ป่วยหนัก
แต่หัวหน้าตอบกลับมาบอกไม่อนุญาตค่ะ
แล้วก็บอกให้เธอถ้าจะไปก็กลับมาเขียนใบลาออกด้วย
ไลน์อันนี้ที่มีการไปโพสต์ลงในออนไลน์
ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็น
ที่มีการพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากทีเดียว

จังหวัดนครราชศรีมาทำมาได้เจ็ดเดือนแล้ว
เธอโพสต์นะคะข้อความทางไลน์
เป็นบทสนทนาระหว่างเธอกับหัวหน้างาน

ข้อความนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า

ส่งรูปบัตรนัดฉีดยาที่โรงพยาบาลมาก่อน
แล้วก็บอกว่าบ่ายโมงขอไปฉีดยาที่โรงพยาบาลนะคะ

เห็นไหมคะตอนประมาณแปดโมงสี่สิบห้านะคะ
แล้วพอวันที่สิบหกตอนสิบโมงก็ส่งข้อความไปอีก

หัวหน้างานตอบกลับมาตรงนี้บอกว่าไม่ได้ค่ะนะคะ

เธอก็เลยส่งรูปคุณแม่ที่อยู่บนเตียงคนไข้
ให้หัวหน้างานดูแล้วก็บอกว่า
คุณแม่น่าจะอยู่ได้ไม่พ้นคืนนี้
หัวหน้างานพิมพ์ไลน์ตอบกลับมาค่ะบอกว่า
พี่บอกหนูไปแล้วค่ะว่ายังไงก็ต้องกลับมาทำงานก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ส่งข้อความออกมาบอกว่า
คุณแม่เสียแล้วขอกลับบ้านเลยแล้วกัน

ปรากฏว่าหัวหน้าเนี่ยพิมพ์ตอบกลับไปบอกจะลาออกใช่ไหม
ธุระแล้วกลับมาเขียนใบลาออกค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นประเด็นนะคะ
พอเธอโพสต์ตรงนี้ไปในโลกออนไลน์นะคะ
เธอก็ตั้งคำถามบอกว่าเธอผิดอะไร
เรื่องแบบนี้หัวหน้างานควรเห็นใจหรือเข้าใจ
ไม่ใช่เหรอทำแบบนี้เกินไปหรือเปล่านะคะ
แน่นอนค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยพอเห็นโพสต์นี้เนี่ย

เจ้าของโพสต์แล้วก็วิพักษ์วิจารณ์พฤติกรรม

ส่วนใหญ่ก็จะไปในเสียงทางเดียวกันนะคะ
ว่าใจดำบางคนก็อดลนทนไม่ไหวนะคะ

ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของหัวหน้างานด้วย
แล้วเนี่ยค่ะเธอก็โพสต์ภาพงานศพของคุณแม่
ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง

แล้วก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพภายในงานด้วย
บอกว่าเป็นการจัดงานเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น
นี่คือ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ครับ อืมครับ
ไปที่โรงแรมที่เจ้าของโพสต์เนี่ยทำงาน
อยู่ที่ปากช่องนครราชศรีมา
ก็ไปพบกับพนักงานต้อนรับของโรงแรมนะครับ
ก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปข้างในแต่
แต่พนักงานเนี่ยนะครับก็เหมือนกับฟ้องกับผู้สื่อข่าวด้วย
บอกว่าโอ้โหวันนี้นะใครก็ไม่รู้จากไหนก็ไม่รู้บ้าง
โทรเข้าเบอร์ส่วนตัวของพนักงานหลายคนเลย
ต่อว่าด่าทอนะครับ
ซึ่งพนักงานคนนี้มองว่าเรื่องนี้พนักงานคนอื่นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ก็วิงวอนให้ชาวเน็ตเนี่ยอย่าโทรมาถล่มกันเลยนะครับ
เพราะพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้จริง
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามีผู้บริหารทำงานอยู่ไหม
เพื่ออยากจะสอบถามอยากจะให้ชี้แจง
ซึ่งพนักงานคนนี้ก็ตอบว่าไม่ทราบนะครับแล้วก็ขอตัวไปทำงานครับ
อืมค่ะเรื่องนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ถ้าไปฟังมุมมองของนักกฎหมายอย่างทนายเดชาก็ทนายเดชาออกมาฟันทงเรื่องนี้เลยนะ
บอกว่าผิดทั้งกฎหมายแรงงานแล้วก็ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วย
แล้วเรียกร้องไปที่กระทรวงแรงงานบอกให้เอาผิดอย่าปล่อยให้ในจ้างลอยนวล
แต่ท่านนี้ค่ะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยก็สั่งการเลยค่ะ
ให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะจากบทสนทนาในไลน์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ
หัวหน้าไม่อนุญาตให้ลากิจไปดูใจคุณแม่ที่ป่วยหนักและถูกบีบให้เขียนใบลาออก
ซึ่งถ้าไปดูพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา
ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลา
เพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ปีละไม่น้อยกว่าสามวันทำงาน
แล้วถ้าไปดูมาตรา ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง ก็กำหนดให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันลา
เพื่อกิจธุระอันจำเป็นตามมาตรา สามสิบสี่ เท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลา
ปีหนึ่งไม่เกินสามวันทำงานก็คือลาได้
คุณสุชาติเน้นย้ำบอกว่าการลากิจนั้นเป็นสิทธิพื้นฐาน
ของกฎหมายคุ้มครองแรงงานแม้ว่าจะเป็นลูกจ้างทดลองงานลูกจ้างรายวัน
ลูกจ้างประเภทอื่นก็ได้รับความคุ้มครองอย่างเท่าเทียม
ถ้าลูกจ้างคนไหนไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงาน
ก็ร้องเรียนปรึกษาได้นะคะที่ หนึ่งห้าสี่หก นะคะสายด่วนเพื่อผู้ใช้แรงงาน
อันนี้คือจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
แล้วก็กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานของลูกจ้าง
แล้วเรื่องนี้ก็โดนกำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบ

บอกว่าลูกจ้างลางานไปดูใจแม่ก่อนตาย
หัวหน้างานไม่อนุมัติผิดกฎหมายแรงงานและไม่มีความเป็นคน
ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โพสต์ยาวเลยค่ะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเราด้วย
บอกว่ากฎหมายระบุเอาไว้ชัดลูกจ้างลากิจได้สามวันถ้าจำเป็น
ซึ่งกรณีแม่ใกล้จะเสียชีวิตอันนี้ถือว่าจำเป็น
ถ้านายจ้างไม่อนุญาตก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะลาหยุดงานได้
ส่วนที่บังคับให้ลูกจ้างเขียนใบลาออกอันนี้ถือเป็นการเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม
ลูกจ้างก็สามารถเรียกร้องเงินชดเชยตามอายุงานและเรียกค่าเสียหายจากนายจ้างได้
อันนี้ทนายเดชาบอกว่าเขาหยุดงานไปเพียงวันเดียว
นายจ้างไม่มีสิทธิ์ไล่ออกนะคะทนายเดชาก็ยังบอกด้วยว่า
นอกจากลูกจ้างจะได้รับความคุ้มครองจากทั้งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานแล้ว
รัฐธรรมนูลก็ยังคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
เป็นหน้าที่ของกระทรวงแรงงานที่จะต้องเข้าไปดูแล
อย่าให้ในจ้างที่มีพฤติกรรมแบบนี้ลอยนวลไปได้
ไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้จากทนายเดชากันหน่อยค่ะ
พ่อแม่จะตายเนี่ยนะแล้วเราไม่มีโอกาสไปดูท่านก่อนตายเนี่ยท่านท่านว่าจำเป็นไหม นะถ้าท่านเป็นยังเป็นมนุษย์อยู่นะยังเป็นคนอยู่ นะไม่ได้เป็นหุ่นยนต์หรืออะไรต่างๆนะ
เพราะว่าอย่าลืมนะเป็นลูกจ้างยังเป็นคนอยู่นะ

อันนี้ก็ฝากไปด้วย แล้วที่สำคัญคือต้องฝากกระทรวงแรงงาน
อย่าปล่อยให้นายจ้างประเภทนี้ลอยนวล เออลองคิดดูถ้าเกิดหัวหน้างาน หลากหลายมุมมองที่เกิด เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว ฮะ
ต้องมาดูค่ะว่าข้อยุติเรื่องนี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะครับ